เหตุการณ์นี้มีลูกจ้างถูกไล่ออกแล้วแค้นใจค่ะสุดท้ายย้อนกลับมาเอามีดมาด้วย
บุกเข้าไปในสำนักงานแล้วก็ไปฟันแขนผู้จัดการจนเป็นแผลเวอะหวะเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นราธิวาสช่วงเช้าเมื่อวานนี้คือเหตุการณ์เนี้ยพี่สาวของคนเจ็บ
เขาโพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์เขาโพสต์ขอความเป็นธรรมให้กับน้องชายที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์นะคะที่มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งโพสต์เอาไว้ขอความเป็นธรรมให้กับน้องชาย

นัททองชมพูนุชเป็นผู้จัดการบริษัทจำหน่ายอุปกรณ์ก่อสร้างในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ
คือเธอบอกว่าน้องชายกำลังจะเริ่มทำงาน
มีอดีตลูกน้องคนนึงถือมีดเข้ามาฟันแขนเลยนะคะ
แล้วดูเหมือนว่าจงใจคือกะเอาให้ตายหรือเปล่า
คือจงใจจะเอาชีวิตเลยหรือเปล่า
ก่อเหตุเสร็จแล้วก็หลบหนีไป
เพื่อนพนักงานต้องพาน้องชายส่งไปรักษา
เพราะว่าน้องชายได้รับบาดเจ็บเป็นแผลลึกที่แขนหลายแผล
คุณหมอต้องดูอาการอย่างใกล้ชิด

ชื่อว่านายอับดุลรอมันอุมา

ที่ถูกไล่ออกไปเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน

ตำรวจจะได้ตามตัวผู้ก่อเหตุมา
ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย

คุณผู้ชมค่ะเขาเล่าว่าเขาก็กำลังนั่งเล่น
โทรศัพท์มือถืออยู่ด้านหน้าสำนักงาน
ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาจอดด้านหน้า
ถือมีดแล้วเดินปรีเข้าไปในสำนักงานเลยค่ะ
ภาพซ้ายมือคือภาพนายอับดุลรอมันอุมาผู้ก่อเหตุนะคะ

เอามีดฟันผู้จัดการประมาณสี่ครั้ง
เพื่อนร่วมงานก็เห็นนะทุกคนตกใจ
พยายามจะร้องห้ามแต่โอ้โหคนร้ายก่อเหตุแบบไวมากอะค่ะ

คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หนีไปตามถนนสุไหงโกลกตากใบ
แล้วก็อดีตพนักงานที่มาก่อเหตุคนนี้คนร้ายคนนี้
คือตอนทำงานก็เป็นคนขี้โมโหมากเป็นคนหัวร้อนพอสมควร
นี่คือคนเจ็บที่โดนฟันนะคะเธอก็เจ็บหนักเหมือนกันนะคะ
แล้วโดยปกติแล้วผู้ก่อเหตุนี้เขาเป็นคนยังไงพี่พอทราบไหมครับ
ใจร้อน ครับ ใจร้อน
เจ้าของบริษัทให้ข้อมูลกับทีมข่าวเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะ
ผู้ก่อเหตุทำงานที่บริษัทนี้สามปี
เคยถูกพักงานหนึ่งครั้งเพราะเป็นคนใจร้อน

พอกลับมาทำงานยังใจร้อนอีกยังมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมอีก
อ้าวพักงานครั้งที่สองแต่เจ้าของบริษัทบอกว่าก็เห็นใจ
กลัวเขาขาดรายได้ก็ให้โอกาสกลับมาทำงานอีกค่ะ
แต่คราวนี้พอย้ายกลับมาอีกรอบให้ไปทำแผนกอื่นแล้ว
สุดท้ายเอาไปก่อเหตุอีก เหมือนกับไม่พอใจเพื่อนร่วมงาน
หรืออะไรก็ตามก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็เลยสุดท้าย
โดนไล่ออกไงคะหลังจาก ถูกพักงานไปสองครั้งครับ
ทางรองสารวัตรสอบสวนสพสุไหงโกลกร้อยตำรวจเอกพานุมาตร
นาคตุ่นบอกว่าตำรวจสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุ
รวบรวมหลักฐานดูภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่า
คนร้ายหลบหนีแล้วก็ส่งตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่
เพื่อตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะเบื้องต้นเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมคะได้ข้อมูลมาว่าคนร้ายภูมิลำเนาเดิม
อยู่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสล่าสุดตำรวจขออนุมัติ
ออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนอาการคนเจ็บค่ะ
ล่าสุดเนี่ยพี่สาวคนเจ็บมาอัปเดตอาการบอกว่าปลอดภัยแล้ว
แต่ยังอยู่โรงพยาบาลต้องรักษาตัวต่ออีกสักระยะค่ะ
แล้วก็ฝากบอกเอาไว้ว่าคือผู้ก่อเหตุควรจะมอบตัวนะ
แล้วก็มารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไป
เพราะหนียังไงก็หนีไม่พ้นหรอก เดี๋ยวตำรวจก็ตามตัวได้อยู่ดีนะคะ ใช่ครับ